จากเจียงใหม่ไปแอวกันต่อที่เจียงไฮ
นะเจ้าพาไปดู ไม่ใช่ บ่ใจคนเหนือ ครับ คนเหนือ บ่ใช่คนเหนือ แต่อู้เมืองได้

เอาเป็นว่าชาร์จแบตโทรศัพท์รวมถึงแบตกล้องถ่ายรูปให้เต็มค่ะ

ดอกเหลืองที่เชียงรายเนี่ยบานสะพรั่งเป็นสีเหลืองอร่ามเลยคุณผู้ชม
อยู่บริเวณริมถนนนะคะข้างกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนั่นเอง
ทำให้จุดบริเวณนั้นคึกคักมากเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ

เหลืองอร่ามแบบนี้แม้ว่าจะเลยหน้าหนาวมาเกือบสองเดือนแล้ว
แล้วก็หมดฤดูการเบ่งบานของมวลดอกไม้เมืองหนาวแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ว่าดอกไม้นานาพันธ์ในจังหวัดเชียงราย
เป็นประเภทไม้ดอกที่บานในช่วงฤดูร้อน
ก็ยังเบ่งบานออกดอกตามจุดต่าง
รอใครล่ะรอนักท่องเที่ยว
ใช่ให้ไปชมความสวยงามแบบไม่ขาดสายเลย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะดอกเหลืองเชียงราย
ที่ทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเนี่ย
เขาปลูกเอาไว้ริมถนนในมหาวิทยาลัยนับร้อยต้น
ก็กำลังออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่งสดใสแบบนี้
จุดนี้ค่ะเป็นจุดที่นักศึกษารวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ย

แล้วก็ถ่ายภาพดอกไม้ที่เบ่งบานอย่างเต็มที่เลยนะคะ
คุณคิดดูถ้าถ่ายในช่วงที่แสงท้องฟ้า
แล้วก็ฟ้าเป็นสีฟ้าจัดนะ

จนทำให้ทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงต้องติดป้ายเลยนะ
ห้ามจอดรถตรงจุดที่ดอกเหลืองเชียงรายกำลังบาน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนไปเยอะแล้วก็ไปจอดรถกันตรงนี้เนี่ย
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ แล้วก็มีการจัดจุดจอดรถให้กับผู้ที่สนใจ ใช่ครับ
ชมความสวยงามของดอกเหลืองเชียงรายเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
คิดว่าอีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ ดอกก็จะบานแบบเต็มที่
จากนั้นก็จะร่วงหล่นกองลงบนพื้นย่าพื้นถนน
แล้วโคนต้นก็จะกลายเป็นสีเหลืองจากที่มันเคยอยู่ด้านบนไง
ต่อไปก็จะอยู่เป็นพื้นถนนเหลืองอร่ามทอดยาวเลยนะคะ
แล้วคนที่เซลฟี่ก็จะนอนถ่ายกับดอกไม้ที่ร่วงสวยเหมือนกัน
ไม่ว่าดอกจะอยู่ตรงไหนก็สามารถถ่ายได้เสมอ
แนะนำนะสีที่ใส่ไปถ่ายกับดอกสีเหลืองสีน้ำเงิน

สีน้ำเงินสีแดง เขียวได้ เขียวได้ไหมล่ะ
คืออะไรที่แบบ ใช่ ตัดตัด ต้องตัดตัดแล้วก็สี เจ็บๆเป็นแม่สี อยากได้ สีจัด ๆชมพูก็ได้เป็น หวานๆหน่อย เออ

ใช่ถ่ายแบบนี้สีน้ำเงินกับสีเหลืองเนี่ยโอ้โหจัดมากนะครับ
หรือว่าถ้าชอบแบบเบาคุณเอาเป็นสีฟ้าสีฟ้าอ่อน
สีพาสเทลใช่ถ่ายกับสีเหลืองได้สวยเหมือนกัน